ควันที่พวยพุ่งจากปล่องโรงไฟฟ้าแม่เมาะคืออะไร

พิสูจน์ความเชื่อเดิมๆเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินกับรายงานชุด
ความจริงที่แม่เมาะจากฐานหินสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน